เป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรงได้เวทใหญ่
ห้ามพลาดศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้

ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน